พาคุณผู้ชมมาร่วมบุญกับพี่บินบรือฤทธิ์ดีกว่า

คือวันเข้าพรรษาปีนี้นะคะก็คือวันที่สองสิงหาคมนั่นเองค่ะ

พี่บินบอกว่าปีนี้ตั้งใจมอบให้กับวัดทั้งหมดสามสิบสองวัดค่ะ
เดี๋ยวดูที่มาที่ไปของเลขอ่านะคะโดย สามสิบสอง
โดยใช้เทียนพรรษาทั้งหมดหกสิบสี่เล่ม
หก สี่ สาม สอง หก สี่เอาแล้วเอาแล้ว

พี่ท็อปเนี่ยบอกว่าการขนเทียนพรรษาเข้าวัดเนี่ย
กเองอะไรเองแบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ
ถือว่าเป็นงานบุญใหญ่ของมูลนิธิทุกปีที่ทำมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ปีนี้เลือกวัดบริเวณรอบกรุงเทพหานคร
เป็นวัดป่าที่เน้นสายวิปัสนาค่ะ

ตั้งใจจะถวายให้ครบ สามสิบสอง วัดภายใน สอง วันค่ะ
ซึ่งก็ไม่ได้มีเพียงแค่เทียนพรรษาเท่านั้นนะคุณผู้ชม

ชำระค่าน้ำค่าไฟวัดแล้วก็ชำระหนี้ส่งด้วย
เป็นเคล็ดลับความปังของพี่บิน

ก็เหมือนแบบว่าเอากรรมเอาอะไรของเราไปด้วย

ส่วนเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะก็คือเรื่องราวของตัวเลขที่เราเกิดกันไปค่ะ

แต่ปรากฏว่าเลขป้ายทะเบียนโอ้โหคุณผู้ชมพี่แจ๊กกะรีนเอาไปสืบสอบมาให้แล้วค่ะ

ต้องขอเล่าสตอรี่ก่อนนะคะเรื่องราวเกิดขึ้นแบบนี้ค่ะ
คือระหว่างไปทำบุญเนี่ยจริงพี่บินต้องนั่งรถตู้ประจำตัวอีกคันนึงนะคะ
แต่ว่าวันนั้นไม่รู้ว่าอะไรโดนใจจู่ก็เปลี่ยนนะคะขอย้ายไปนั่งรถอีกคันค่ะ
ปรากฏว่าระหว่างทางเนี่ยรถตู้ประจำตัวซึ่งพี่ท็อปเนี่ยไม่ได้นั่งนะคะ
เกิดอุบัติเหตุค่ะคุณผู้ชมกระจกฝั่งขวาแตกระนาวแบบตามภาพที่เห็นเลยค่ะ
แต่ว่าท้ายที่สุดนะคะทุกคนก็ปลอดภัยดีมีคนมาขับกระแทก
อ๋อแล้วมันฝนตกด้วยคุณผู้ชมช่วงนี้ค่ะ
แล้วก็พี่แกก็บอกว่าเอ๊ะเหมือนแบบมันมีเรื่องประหลาดใจอะ

เหมือนรู้ล่วงหน้าคุณผู้ชมก็เลยเปลี่ยนคันซะงั้น

ไม่มีอะไรเลยค่ะปลอดภัยนะคะแค่รถก็นี่แหละค่ะ ก็คือกระจก ร้าวค่ะ กระจกร้าว

ทะเบียนรถตู้ที่นั่งประจำนะคะแล้วเกิดอุบัติเหตุก็คือ
ในขณะรถที่ เปลี่ยนมาใหม่
ใช่นะคะเปลี่ยนมาใหม่ก็คือ สอง ขอไข่ทอผู้เท่า

ใช่คุณผู้ชมทั้งหมดทั้งมวลเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ

ไม่เอาดีกว่ามานั่งรถอีกคันดีกว่า
คุณจะถามเลขทะเบียนรถตู้คนนั้นใช่ไหมครับ
รถทะเบียนรถตู้นั้นก็คือลงท้ายได้เจ็ดสามนะครับเจ็ดสาม
เขาก็อยากรู้เหมือนกันนะคันที่มาด้วย

ครับหนึ่งเจ็ดคันที่ห้าหนึ่งเจ็ดคันที่มาด้วย
ก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่
ว่าดวงใครก็ดวงมัน

ติดกันมาก็สี่ห้างวดแล้ว อ่า

เลขมันก็ซ้ำวน
เดี๋ยวย้ำเรื่องเทียนพรรษาอีกนะกี่เล่มนะพี่

ก็ออกมาจากพี่ท็อปปากพี่ท็อปเอง

วันเกิดพี่ท็อปมันออกมาหมดเลยอะ แล้วก่อนหน้านี้

ใช่คุณผู้ชมไม่ตามตอนนี้จะตามวันไหน